เวลาที่เหล่าบรรดาผู้สมัครทั้งหลายเขาลงพื้นที่
บรรดาแฟนคลับเขาจะคล้องดอกอะไรคะ

ทีนี้ตอนนี้โอ้โหคนที่เป็นทั้งชาวสวนชาวไร่ยิ้มแก้มปริเลย
เพราะว่าจะต้องเตรียมปลูกให้มันออกดอก
เตรียมที่จะรับการเลือกตั้งที่จะถึงแล้วนะคะ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามได้จากรายงานของทีมข่าวเศรษฐกิจค่ะ

ซึ่งแน่นอนว่าบรรยากาศการหาเสียงก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
และดอกไม้ที่มักจะได้รับความนิยมในช่วงการเลือกตั้ง
ก็หนีไม่พ้นดอกดาวเรืองนั่นเองค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาพากันไปดูว่า
ทางด้านเกษตรกรมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
เพื่อให้มีผลผลิตเทียบเพียงพอต่อความต้องการในท้องตลาดค่ะ
เกษตรกรผู้ปลูกดอกดาวเรืองที่อำเภอศรีประจันต์จังหวัดสุพรรณบุรี

เพื่อส่งขายตามออเดอร์ที่เพิ่มขึ้นจำนวนมากในช่วงนี้
ส่วนหนึ่งมาจากการหาเสียงเลือกตั้งของผู้สมัครพักการเมืองต่าง

วางแผนให้ออกดอกเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว
หวังโกยรายได้ช่วงโอกาสทอง
คือเราก็จะปลูกเพิ่มขึ้นอีกประมาณหนึ่งเท่าตัวครับ
เพื่อรองรับการเลือกตั้งครับ
ซึ่งดาวเรืองก็จะแบบ
ทั้งผู้ให้ผู้รับก็เหมือนกับ
มีความหมายเจริญรุ่งเรืองอะไรอย่างนี้ครับ

ห้อยคอผู้สมัครรับเลือกตั้งอะไรต่างนะครับ
หรือไม่ก็เอาไปไหว้ทาง
เจ้าที่ศาลพระภูมิพระพรหมอะไรต่างๆก็จะใช้ดอกดาวเรืองครับ
การปลูกดอกดาวเรืองกว่าจะเริ่มเก็บผลผลิตได้
ต้องใช้ระยะเวลาประมาณ สอง เดือนค่ะ
และทยอยตัดดอกเก็บขายได้ต่อเนื่องอีกราวหนึ่งเดือนครึ่ง
โดยขนาดของดอกดาวเรืองที่นิยมนำมาร้อยเป็นพวงมาลัยคล้องคอนั้น

หรือที่เกษตรกรเรียกสั้นๆว่าดอกโบ้นั่นเองค่ะ
ซึ่งปกติแล้วราคาจะเฉลี่ยอยู่ที่ดอกละ หนึ่ง บาทถึง หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์
แต่ตอนนี้ราคาปรับขึ้นตามความต้องการของตลาด
เกษตรกรคาดในช่วงเลือกตั้งปีนี้
ราคามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว
อาจขายได้ราคาดีสูงถึงดอกละ สาม บาทเลยค่ะ
ถ้าเป็นดอกโบ้ดอกใหญ่นี่คือว่าเราก็ได้ได้เงิน

เพราะว่าส่วนมากคนต้องการดอกใหญ่
ส่วนมากจะมีการเลือกตั้งเมื่อไหร่
เราก็ต้องปลูกเตรียมให้ตรงกับเทศกาล
ถ้าไม่ตรงเทศกาลราคามันก็จะไม่ค่อยดี
ถ้าตรงเทศกาลปุ๊บ ก็มีโอกาสดีของชาวสวน
นักเศรษฐศาสตร์คาดช่วงการเลือกตั้ง
เม็ดเงินสะพัดในระบบเศรษฐกิจ

เติบโตขึ้นอีกราวหนึ่งถึง
ถือเป็นช่วงโอกาสทองสร้างรายได้
หากเกษตรกรและผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้อง
มีการวางแผนรับกับความต้องการของตลาดให้ดี
ก็เตรียมรับทรัพย์เข้ากระเป๋าตุงๆไปเลยค่ะ ณัฐชัย เลาหบุตรถ่ายภาพ ทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวี รายงาน